หลัก

ใกล้วันจะหวยออกเลยนะครับ ก็ได้ มีโอกาสพบหน้าค่าตา
ของพิธี เราก็จะทำตลาดน้ำ
เขารับบริจาคเรือ โยมเขา
ก็มา หนึ่งท่านได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดไปแขกนะครับ จะทำการทอดในวันที่สามพฤศจิกา แล้วก็
คืนวันที่สองเราก็จะมี ลำวงมหาสนุก
โดยวงของคุณเอกชัยศรีวิชัย ซึ่ง
โด่งดังจากภาคใต้นะครับ หมดแล้ว ที่มันไปภาคใต้ไม่ได้อะ

แต่ท่านก็ยังไม่ได้พระไปวันนี้นะครับ เพราะพระอุปคุตเราจะต้องเข้าพิธีวันที่เก้าเดือนเก้าขึ้นเก้าค่ำนะครับ

มาจากบางบัวทองค่ะ บางบัวทอง

ค่ะ ถ้าถูก

แต่เขย่าเซียมซีได้เลขนี้นะ